ท่านผู้ชมครับไปดูเหตุสลดที่เกิดขึ้นในโรงเรียนแห่งหนึ่งที่นนทบุรีนะครับ
นักเรียนชั้นมหนึ่งเป็นนักเรียนชายนะครับ
เอาปืนของพ่อมานะบุกไปที่โรงเรียนนะครับ
แล้วก็รอจังหวะในการก่อเหตุช่วงที่เพื่อนเคารพทงชาติเสร็จ
กำลังถอดรองเท้าจะเข้าห้องเรียนเรียนห้องเดียวกันเลยนะฮะ
ยิงหัวเพื่อนตายเลย คือสาเหตุเนี่ยจากการ สอบสวนเนี่ยนะฮะ
คนที่ก่อเหตุบอกว่าครับแค้นใจที่ผู้ตายเนี่ยมาแกล้งเขาตลอด
ล้อเขาตลอดล้อว่าเขาเป็นตุ๊ดเป็นเกย์ทั้งทั้งที่เขาไม่ได้เป็น
นี่ฮะโอ้โหนี่มันเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องฟังเอาไว้เลยนะครับว่า
มันนำไปสู่เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้นะครับ
ตอนที่ได้รับแจ้งเหตุเจ้าหน้าที่ก็ไปที่โรงเรียนนะฮะ
เป็นโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดนทบุรีนะครับ
เป็นห้องเรียนชั้นมหนึ่งนะ ซึ่ง เด็กที่ถูกยิงเนี่ย
ก็ต้องช่วยปั๊มหัวใจนะครับเป็นนักเรียนชายอายุสิบสามปีนะครับ
นอนหัวใจรวยรินอยู่ที่หน้าห้องเรียนเพราะว่าถูกเพื่อนห้องเดียวกัน
เป็นเด็กชายอายุสิบสองปีนะครับใช้ปืนจ่อยิงเข้าไปที่ศีรษะนะครับ
แต่ไม่สามารถช่วยชีวิตได้นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นแปดโมงกว่า
เช้าวันนี้นะฮะสภาพศพก็คือถูกยิงเข้าที่หน้าผากทะลุท้ายทอยหนึ่งนัด
นะครับ รอปภแล้วก็ครูของโรงเรียนสามารถจับเด็กชายคนก่อเหตุเอาไว้ได้
ตอนที่ยิงเพื่อนตายแล้วก็กำลังหนีออกจากโรงเรียนนะครับ
ตรวจค้นในกระเป๋าสะพายที่สะพายไปมีปืน เจ็ดจุดหกห้า แมกกาซีน
แล้วก็มีกระสุนในแกซีนอีกห้านัดนี่ฮะปืนกระบอกนี้ที่ใช้ยิงเพื่อน
ยังมีกระสุนในแกซีนอีกห้านัดนะครับอ่าแล้วก็มีชุดที่ใส่ก่อเหตุ
เป็นเสื้อกันหนาวแขนยาวกางเกงขายาวหมวกไอ้โม่งถุงมือหนัง
แล้วก็นี่ฮะหน้ากากท่านเห็นไหมฮะหน้ากากสีดำขาวเนี่ย
เป็นหน้ากากคาดหน้าเข้าไป เพราะว่าน้องคนนี้เขาเตรียมการมาเลย
ในการจะมายิงเพื่อนนะครับ แล้วก็นำตัวเด็กที่ก่อเหตุพร้อมกับของกลาง
ให้กับตำรวจในการดำเนินคดีนะครับ ระหว่างที่นั่งไปบนรถ
ตำรวจสอบถามเบื้องต้นว่านี่ตั้งใจมายิงเลยใช่ไหมเนี่ย
เพราะว่าเขาสวมใส่ชุดมาในการก่อเหตุแบบนี้เลยนะครับ
น้องที่ก่อเหตุบอกว่าตั้งใจมายิงแต่ไม่ได้ตั้งใจยิงให้หมดแม็กซ
คือตั้งใจยิงนัดเดียวนั่นแหละยิงนัดเดียวแล้วก็ไปนะครับ
ปรากฏว่าเพื่อนตายนะครับก่อนก่อเหตุนะครับ
เด็กชายคนนี้ใส่ชุดนักเรียนมาที่โรงเรียนก่อน
มาที่โรงเรียนตามปกติใส่ชุดนักเรียนมานะครับ
แต่แอบเอาเสื้อผ้าเอาปืนของพ่อมาด้วยนะครับ
สะพายเป้เข้าโรงเรียนไปหลังจากนั้นไปเปลี่ยนชุดในห้องน้ำ
ใส่ชุดไอ้โม่งใส่หน้ากากทับด้วยใส่เสื้อแขนยาวสีดำ
กางเกงขายาวสีน้ำตาลใส่ถุงมือด้วย
แล้วเดินไปดักรอเพื่อนอยู่ที่หน้าห้องที่เกิดเหตุ
คือเพื่อนเขาไปเคารพทงชาติกันแต่ตัวเองไม่ไปนะครับ
พอเพื่อนเคารพทงชาติเสร็จนะครับเด็กที่ถูกยิงก็เดินมาที่ห้องเรียน
เขาต้องถอดรองเท้าก่อนเข้าห้องเรียนตอนที่กำลังถอดรองเท้าเนี่ยกำลังก้มอยู่นะครับ
เด็กชายคนก่อเหตุเดินเข้าไปหาเพื่อนนะ
เพื่อนเห็นคนมายืนข้างเงยหน้าขึ้นไปดูถูกซัดตู้มเข้าไปนะฮะนัดเดียวนะครับ
ฟุบไปเลยนะครับถูกจ่อยิงหน้าผากทะลุท้ายถอย
ส่วนเด็กคนก่อเหตุยิงเพื่อนเสร็จแล้ววิ่งกลับไปที่ห้องน้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เปลี่ยนชุดที่เอามานั่นแหละแล้วก็เปลี่ยนกลับไปใส่ชุดนักเรียนนะครับ
แล้วพยายามจะเดินหนีออกจากโรงเรียนไปเลยแต่ระหว่างที่เดินหนีออกจากโรงเรียนเนี่ย
ครูกับรอปภเขาผิดสังเกตนะครับครูที่โรงเรียนบอกว่า
ก่อนหน้านี้สักสองสามสัปดาห์นะครับโรงเรียนเคยพาเด็กเนี่ยไปเข้าค่ายนะ
พอครูกับรอปภผิดสังเกตตอนที่เดินหนีไปเนี่ยเขาจับได้นะฮะ
แล้วครูเนี่ยมาเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อสองสามสัปดาห์ก่อนที่โรงเรียนพาเด็กไปเข้าค่าย
เด็กที่เสียชีวิตกับเพื่อน ตอนที่อยู่ในค่ายก็แซวเลย
แซวคนก่อเหตุเนี่ยหนักเลยเรื่องเป็นตุ๊ดเป็นเกย์นะครับ
แต่ปกติแซวแบบนี้มานานแล้วนะแซวมาเป็นปีแล้วนะครับ
เพราะว่านี่เขาอยู่มหนึ่งกันสงสัยแซวตั้งแต่ขึ้นมหนึ่งกันนี่แหละนะครับ
บางครั้งก็มีทำร้ายร่างกายด้วยจนเด็กที่ก่อเหตุมีรอยเขียวฟกช้ำกลับบ้าน
เวลาพ่อแม่ถามก็บอกว่าหกล้มบ้างชนขอบหน้าต่างเรียนบ้างหน้าต่างของโรงเรียนนะฮะ
แต่ว่าครั้งนี้เชื่อว่าตอนที่กลับจากเข้าค่ายเด็กคงทนไม่ไหว
ก็เลยวางแผนตัดสินใจมาก่อเหตุ โดยขณะที่ก่อเหตุยิงไม่มีใครจำได้นะครับ
ว่าเป็นเด็กคนนี้เพราะว่าเขาใส่หน้ากากปิดบังใบหน้าใส่หมวกไอ้โม่งคลุมมาหมดเลยนะครับ
คิดว่าเป็นคนนอกกันด้วยซ้ำเพราะว่าหลังก่อเหตุ เด็กที่ก่อเหตุไปเปลี่ยนเป็นชุดนักเรียน
แต่พอเดินจะหนีออกจากโรงเรียนเนี่ย มีการสวนกันกับครูกับรอปภนะครับ
เด็กเนี่ยมีพิรุษนะครับบอกว่าโอ้โหนี่มีการยิงกันน่ากลัวมากเนี่ย
แล้วครูเขาจับพิรุษได้นะครับ
ผมตกใจมากเขาพูดอย่างนี้ผมก็เลยเรียกครูที่อยู่ตรงนี้ให้ไปอยู่เป็นเพื่อนเขา
เพราะว่าผมกังวลว่าไอ้ตัวที่เขาแจ้งมาทีแรกว่าเป็นคนนอกมันจะออกมา

เสื้อเสื้อนี่เขาเปลี่ยนก่อนก่อเหตุเหรอคะที่ตามที่เพื่อนน้องเขาบอก
เปลี่ยนสองรอบคือเปลี่ยนก่อนก่อเหตุแล้วก็เปลี่ยนหลังก่อเหตุ

หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะครับ
พ่อกับแม่ของเด็กชายผู้ก่อเหตุ
ก็ไปพบพนักงานสอบสวนนะครับ
เพราะว่าต้องให้สหวิชาชีพมาสอบปากคำนะฮะ
เนื่องจากยังเป็นเยาวชนอยู่ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับพนักงานสอบสวนได้นำตัวเด็กชายคนนี้ไปส่งศาลเยาวชนและครอบครัวกลางจังหวัดนนทบุรีแล้วนะครับ แม่บอกว่าลูกชายเคยเล่าให้ฟังว่าถูกเพื่อนร่วมชั้น

ถูกเพื่อนตบหัวถูกเพื่อนต่อยก็บ่อยครั้ง

ครั้งนี้ถูกแกล้งกลับมาหนักเลยนะครับ

บอกว่าก็คิดว่าเป็นเรื่องของเด็กมันเกิดในโรงเรียน
ก็เลยบอกลูกว่าก็ไปบอกครูว่าเพื่อนรังแก่เนี่ยฮะ
แต่ไม่คิดว่าลูกเนี่ยจะเก็บความแค้นเอาไว้แล้วก็มาทำขนาดนี้
ส่วนแม่ของเด็กที่เสียชีวิตนะครับบอกกับทีมข่าวของเรานะฮะ
บอกว่าเด็กที่ก่อเหตุเนี่ย ที่เด็กบอกว่าก่อเหตุ
เพราะคับแค้นใจที่เด็กผู้ตายไปล้อว่าเป็นตุ๊ดเป็นเกย์
ไม่จริงนะฮะอันนี้ฝั่งของแม่ของเด็กที่เสียชีวิตเขายืนยันว่าไม่จริง
เพราะว่าลูกชายเขาไม่เคยไปล้อไม่เคยไปแกล้งเพื่อนแบบนั้น
แต่ที่ได้ข้อมูลมาก็คือเด็กคนก่อเหตุเป็นเด็กติดเกม
ทางโรงเรียนเคยแจ้งไปยังแม่ของเด็กแล้วว่าให้พาไปพบจิตแพทย์
เพราะว่าติดเกมอย่างหนัก ไม่เกี่ยวกับที่ลูกเธอไปแซวไปทำร้ายอะไรแน่นอน
ยืนยันว่าลูกของเธอเป็นคนดีไม่เคยมีพฤติกรรมแบบที่อีกฝ่ายอ้าง
แล้วความจริงแล้วทั้งคู่เขาก็เป็นเพื่อนสนิทกันนะ
อันนี้แม่ของเด็กที่ตายบอกนะครับส่วนน้าของเด็กที่เสียชีวิตก็บอกนะฮะ
บอกว่าเมื่อคืนเนี่ยมันก็มีรางสังหรณ์แปลก
เพราะว่ายังคุยกับแม่ของเด็กนะก็คือคุยกับแม่ของหลาน
ว่าเออดูไปดูมาเนี่ยหลานก็เหมือนกับญาติของเราที่เคยโดนยิงเสียชีวิตเลยนะ
พอเช้ามาหลานมาโรงเรียนถูกยิงตายที่โรงเรียนครับ
แล้วก็พูดกันขึ้นมาอย่างเงี้ย ก่อน ตอนประมาณ เจ็ด โมงก็ยังไลน์คุยกับน้องอยู่ว่าทานข้าวหรือยังอะไรเงี้ยคือจะไลน์ เฮ้ยมันปิดไปยังไงไอ้ ตัวปิดปิดไป คอตอนนี้
คุยกันตลอดก่อนที่เขาจะเข้าเรียนอยู่แล้วแล้วก็จะบอกว่า
แต่คือพฤติกรรมของน้องทั้งทั้งคู่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเด็กที่เรียบ
ไม่มีอะไรแต่คืออากัปกิริยาของเขาเป็นการเหมือนเล่นเกมแล้วก็เขาจินต
เพราะฉะนั้นเรื่องที่แบบว่าลูกเราไปแกล้ง
น้องเขานี่ไม่มีทางเป็นไปได้ค่ะ

ออกมาปกติค่ะก็

ผ่านมาผมจะเห็นน้องเป็นคนที่เรียนดี ใช่ค่ะ
เรียบร้อยด้วย

น้องเขาก็เป็นเด็กดีไม่มีอะไรเมื่อ คืน นี้ก็ไม่มี ไม่มีไม่มีแน่นอน เขา เป็นเพื่อนสนิท เป็นเพื่อนกันกินข้าวด้วยกัน แกล้งเพื่อนอะไรนี้ไม่ไม่มีแน่นอนก็คือ เป็นเพื่อนสนิทกัน ด้วย อ๋อ

แล้วก็เอาเอาวิธีการเรื่องดูเกมมาทำมาลงมือ
ทางเนี้ยฮะ ไม่น่าจะมาเรื่องขัดใจนะคะ
ใจอะก็ไม่มีไม่มี ขัดใจอยู่ แล้วที่ว่าอย่างเงี้ยไม่น่าจะ
แม่ของเด็กที่ถูกยิงตายก็บอกว่ามีลูกชายคนเดียวนะคะ
นี่ลูกชายคนเดียวเลยอะมาถูกยิงตายแบบนี้
ยืนยันว่าลูกชายเป็นเด็กดีไม่เคยไปล้อเพื่อนว่าเป็นตุ๊ดเป็นเกย์
แต่เพื่อนที่มาก่อเหตุนี่แหละติดเกม
เคยบอกให้ไปหาหมอแล้วติดเกมจนเกินไปเหมือนเป็นโรคติดเกม
เราก็ต้องไปคุยกับทางฝั่งของเด็กที่ก่อเหตุบ้างนะเด็กที่ไปยิงอะค่ะ
มีเพื่อนของเด็กชายที่ก่อเหตุเนี่ยเขาบอกว่าเด็กที่ก่อเหตุเขาเป็นคนที่ใส่ดีเหมือนกัน
พูดจาเพราะไม่เคยมีปัญหาทะเลาะอะไรกับใคร
ส่วนที่ว่าเคยถูกล้อว่าเป็นตุ๊ดเป็นเกย์หรือเปล่า
เพื่อนของคนที่ก่อเหตุยิงบอกว่าจริงแล้วเขาก็ไม่ได้เป็นตุ๊ดเป็นเกย์อะไรหรอก
ก็เป็นเด็กผู้ชายเหมือนผู้ชายเด็กคนอื่นอื่นทั่วไปแต่เป็นคนหน้าหวาน
แล้วไม่ค่อยคบเพื่อนผู้ชายเพื่อนในชั้นเรียนก็เลยล้อ
ถามว่าล้อจริงไหมก็มีเพื่อนล้อนี่แหละแล้วก็พูดกันปากต่อปากว่า
เป็นตุ๊ดเป็นเกย์เป็นเพศที่สามก็เลยโดนล้อจริงแล้วก็โดนล้อมานานหลายเดือนแล้วด้วยค่ะ
ส่วนเพื่อนบ้านของเด็กชายที่ก่อเหตุนะคะทุกคนตกใจมาก
เพราะเด็กชายที่ก่อเหตุก็ถือเป็นเด็กเรียบร้อยเป็นลูกชายคนที่สองของบ้าน
เขามีพี่น้องห้าคนนะคะตอนเย็นเย็นก็ไปปั่นจักรยานเล่นกับพี่น้อง
แต่แปลกใจเหมือนกันว่าปืนที่ใช้ก่อเหตุเป็นของใครกันแน่
เพราะเท่าที่เห็นครอบครัวไม่มีใครอันทภาณไม่มีใครพกปืน
ไม่รู้ว่าเป็นปืนของพ่อจริงหรือเปล่านะคะ
ส่วนอุปกรณ์เครื่องแต่งตัวแจ็คเก็ตถุงมือเนี่ย
มีคนที่อยู่ใกล้ใกล้บ้านของเด็กที่ก่อเหตุนะนะ
บอกว่ามันคล้ายกับของพ่อของเด็กเลยอะอุปกรณ์ต่างเหล่านี้
ในชุมชนนี้เขาไม่ค่อยเขาไม่ค่อยได้ออกมาสูงสิงกับใครนะ
เขาอยู่ในบ้านถึงเวลาเล่นเขาก็ออกมาถีบรถกันห้าคัน
พี่น้องเขาไปเล่นที่สตรีนนท์ แม่ด้วยยายด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ประธานชุมชนยังตกใจเลยแล้วเด็กมันแค่อายุสิบสอง
แล้วเด็กมันไม่ใช่เกเลมาก่อนแต่ฉันว่าอย่างนี้มันกดดันนะ
ถ้าพวกล้อนี่มีกดดันล้อกันทั้งห้องอะ
พลตำรวจรีธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ก็ไปที่สพรัฐนาธิเบสนะคะ
เพื่อไปสอบปากคำเด็กชายกัสคนที่ก่อเหตุด้วยตัวเองเลยนะคะ
เจ้าตัวก็บอกว่าเหมือนกับขโมยปืนของพ่อมา
แล้วก็แรงจูงใจเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาถูกล้อจริงนะ
เขายืนยันว่าเขาถูกล้อจริงถูกแกล้งบ่อยถูกตบหัว
แล้วก็ถูกล้อว่าเป็นตุ๊ดเป็นเกย์
พนักงานสอบสวนก็บอกว่าได้มีการประสาน ให้สหวิชาชีพ
ร่วมสอบปากคำอะนะคะเพราะว่าเป็นเยาวชน
สอบปืนชื่อผู้ครอบครองปืนเป็นชื่อทหารยศจ่าค่ะ
แต่มีการขายต่อให้กับพ่อของเด็กจริงเป็นแบบโอนลอย
ตอนนี้อยู่ระหว่างเรียกตัวมาสอบปากคำในส่วนของปืนด้วยนะคะ
ซึ่งก็มีครูฝ่ายปกครองให้ข้อมูลมาว่าเด็กที่ก่อเหตุเนี่ยค่ะ
ถามว่าเขาติดเกมไหมเขาก็เล่นเกมประเภทยิงกันจริง
แล้วเด็กที่ก่อเหตุเคยพูดว่าใครที่แกล้งใครที่ล้อเลียนเดี๋ยวจะยิงให้หมดเลย

แล้วก็มีเหตุการณ์ไปเข้าค่ายลูกเสือเหมือนกับเด็กที่ก่อเหตุนะคะ
ชุดลักษณะเดียวกันกับที่ก่อเหตุครั้งนี้มีหน้ากาก
แต่ไม่ได้เอามีดไปก็เลยไม่ได้ก่อเหตุ

แต่ว่าสิ่งหนึ่งก็ทำให้เราก็ต้องตระหนักเอาไว้ว่าเดี๋ยวนี้ยุคนี้สมัยนี้เขาไม่ล้อเลียนไม่แกล้งกันแล้วนะฮะเรื่องของเพศสีผิวรูปร่างหน้าตาเชื้อชาติศาสนาเนี่ยเขาไม่ล้อเลียนกันแล้ว